คุณผู้ชมครับเริ่มต้นที่ข่าวสำคัญครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
คอสชได้เตรียมความพร้อมในการดูแลความเรียบร้อยอย่างรัฐกลุ่ม
เพื่อความสง่างามและสง่างามและสมพระเกียรตินะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
กล่าวว่าการจัดสร้างพระเมลุมาตรจำลองในพื้นที่กรุงเทพนครนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวภายหลังการประชุม
อำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
โดยกล่าวว่าการจัดสร้างพระเมลุมาตรจำลองในพื้นที่กรุงเทพมหานครเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ขณะที่การก่อสร้างพระจิตกาธานอยู่ระหว่างดำเนินการ
ว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้
และไม่กังวลเรื่องของการซักซ้อมริ้วขบวน
จากทุกฝ่ายได้ปฏิบัติตามแผนแต่อาจจะปรับเล็กน้อย
ขณะเดียวกันได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ดูแลความปลอดภัยของประชาชนและริ้วขบวน
ขณะที่อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรน
กองทัพอากาศจะเป็นผู้ควบคุม
ไม่ให้ขึ้นบินบริเวณพื้นที่ประกอบพระราชพิธี
ยกเว้นจะได้รับอนุญาตทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับ
เมื่อวานที่เขาดูเรียบร้อยป่ะ อ่าเรียบร้อยก็เปล่าเรียบร้อย
ก็อันนี้เขาเดี๋ยวเขาจะปรับปรับเรื่องเสียงเพลง
เพลงที่ซับซ้อนกันนิดหน่อย
ด้านของ พลเอก เฉลิมชัยสิทธิศาสตร์เลขาธิการคอสชบอกว่า ก็ ไม่มี

เตรียมการตามแผนงานที่กำหนดไว้อย่างรัฐกลุ่ม
มีมาตรการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เรียบร้อย
เพื่อให้เข้าสู่พระราชพิธีอันสำคัญยิ่งของคนไทย
ให้เป็นไปด้วยความสง่างามสมพระเกียรติ
และให้ประชาชนมีโอกาสถวายความจงรักภักดีได้อย่างสะดวกครับ